โรงเรียนนี้หนูรัก
เกมต่อชีวิตวันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
โรงเรียนที่หนูรัก
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูและลูกคือนักเรียน
พวกเขาจะมารวมใจกันสู้เพื่อโรงเรียนนี้ที่เขารัก

มาเอาใจช่วยและสนุกสนานไปกับความน่ารักของเด็ก
โครงการพิเศษเกมต่อชีวิต

อีโน
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตแคมเปญพิเศษโรงเรียนนี้หนูรัก
วันนี้คุณครูและเด็กนะครับเดินทางไกลมากว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโล
พวกเขามาจากจังหวัดตาก มีทั้งน้องชาวไทยและชาวไทยภูเขา
ปัญหาของโรงเรียนนี้คืออะไรเราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ดูเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะที่เราปลูกผักแล้วผักมันตายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่จริงสำหรับนักเรียนที่ลงทุนลงแรงมาเนี่ยมันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
คือเราประคบประงมมันมาเพื่อเราหวังจากมันแต่ มัน

เสียความรู้สึก นิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะยังไงเราก็ต้องสู้ใหม่ใช่ไหมคะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเอ็ด บ้านห้วยยะอุ จังหวัดตาก
ก็ตอนนี้โรงเรียนของเราก็มีนักเรียนอยู่ สองร้อยห้าสิบสอง คน
จุดเด่นของเราก็คือเราเป็นโรงเรียนที่มีชนเผ่า
มงค์ทั้งกะเหลี่ยงแล้วก็ชุมชนชาวไทยด้วยที่อยู่ร่วมกันนะครับ

โรงเรียนนี้แหละครับก็จะมีความเขียวขจีของต้นไม้รอบโรงเรียนครับ

หนูอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่อนุบาลนะคะ
หนูรู้สึกว่าโรงเรียนนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมากเลยค่ะ
ชอบมาโรงเรียนมีเพื่อนเยอะแล้วก็มีเพื่อนนิสัยดีด้วยค่ะ
ที่หนูมาอยู่ที่นี่เพราะโรงเรียนน่าอยู่ค่ะ
ค่ะ มีวิชาเกษตร ซึ่งจะมีคุณครูเกษตรเป็นคนสอนค่ะ
ครูก็จะสอนเรื่องปลูกผักพรวนดินนะครับ
ช่วยครูรดน้ำต้นไม้ครับ
บางทีก็ปลูกผักค่ะเช่นผักบุ้งผักกาด
หนูก็มีหน้าที่ถอนย่าแล้วก็ปลูกผักค่ะ
บางครั้งก็เอาผักที่ปลูกนะครับไปทำอาหารครับ

แล้วก็ถ้าเกิดเหลือก็จะเอากลับบ้านเหลือไปขายครับ
การทำเกษตรที่เนี่ยบริบทเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีค่ะ
เวลาเขาปลูกผักใช่ไหมคะก็จะมีอุปสรรคต่าง
อย่างเช่น อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรเนี่ยไม่พอ
วิชาเกษตรที่เรียนมาเหรอคะ
ยากลำบากนิดนึงค่ะเพราะว่าอุปกรณ์ไม่ค่อยเพียงพอสักเท่าไหร่ค่ะ
อุปกรณ์ก็มีน้อยค่ะ
กว่าจะได้ทำก็หมดเวลาชั่วโมงเรียนแล้วค่ะ
หนูเคยใช้ไม้ธรรมดาค่ะขุดแปลงเกษตรแทนเสียมค่ะ
ก็มีบาดมือบ้างนิดหน่อย
คือเอาไม้มาใช่ไหมคะแล้วก็มาขุดแล้วก็ไม้ก็แบบบาดมือแบบนี้ค่ะ
ก็เคยเห็นเพื่อนใช้ไม้ไปขูดแทนจอบค่ะแล้วก็บางทีไม้ก็บาดมือพวกนี้ค่ะ

ถ้าจะให้รอคิวเพื่อนมันก็จะเสียเวลาแล้วก็เสร็จไม่ทันนะคะ
หนูก็เลยจำเป็นต้องใช้ไม้
แปลงปลูกฝักที่แรกนะครับจะอยู่ข้างห้องน้ำครับ
จะได้กลิ่นเหม็นของปัสสาวะ เวลาไปปลูกก็จะบ่ค่อยทำได้เหมือนครับ

เข้าห้องน้ำนี่จะเหม็นค่ะไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่ค่ะ
บางครั้งเนี่ยน้ำในห้องน้ำอะค่ะมันก็ไหลลงแปลงเกษตร
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เห็นแล้วก็กินข้าวไม่ค่อยลงเท่าไหร่ค่ะ
กลิ่นมันเหม็นครับแบบมันทำให้รู้สึกเหมือนว่าแบบมันบ่น่ากินครับผม
ในส่วนที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่เล็กนะครับ
เพราะเราไม่มีพื้นที่เราก็ไปทำในที่รุ่มในฤดูฝนก็น้ำท่วม
เวลาฝนตกหนักน้ำก็จะท่วมขังตรงนั้นผักก็จะเน่าไงครับ
มันเละหมดแล้วครับกินไม่ได้ครับ

มันก็
เสียความรู้สึกนะคะเราอุตส่าห์ปลูกมา
จะได้เก็บอีกสองสามวันน้ำกระท่วมอะครับ

เราก็อุตส่าห์ใช้ไม้ขุดดินแทนเสียมนะคะ

ได้มาเริ่มใหม่แหมรอบค่ะ มันก็เสียความรู้สึกเนาะ ดูเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ ที่เราปลูกผักแล้วผักมันตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงสำหรับนักเรียนที่ลงทุนลงแรงมาเนี่ย
มันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
เพื่อเราหวังจากมันแต่

ก็เสียความรู้สึกนิดหน่อยค่ะ

อยากได้จอบแล้วก็เสียมมา
อยากได้อุปกรณ์ทำการเกษตรค่ะ
เพราะว่าหนูจะได้ไม่ต้องใช้ไม้ขุด
ตอนนี้ทางโรงเรียนก็อยากจะได้แปลงเกษตร

แรงบันดาลใจในเรื่องการทำแปลงเกษตรเนี่ย
มันเกิดจากว่าจากที่ผมไปเจอเด็กแล้วรู้สึกว่าอาหารการกิน
หรือว่าเมนูกับข้าวของเขาไม่ค่อยน่าสนใจ
ถ้าหากว่าเป็นลูกของเราเองที่บ้านเราจะรู้สึกว่าลูกของเราจะทานได้ไหม
จะได้ประโยชน์เพียงพอไหมก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความคิดว่า
ถ้าเราทำแปลงเกษตรเพื่อจะตอบโจทย์ตรงนี้เนี่ย
เช่น บางมื้อเนี่ยเราอาจจะไม่มีผลไม้ให้แต่ถ้าเราได้แปลงเกษตรมา
แล้วเราสามารถมีผักมา support ตรงส่วนที่จะต้องจัดซื้อผัก
เราก็สามารถเอางบส่วนนั้นไปซื้อผลไม้หรือว่าจัดทำขนมหวานอะไรให้เด็กเพิ่มขึ้นได้ครับผม
ถ้าเรามีแปลงเกษตรในตัวโรงเรียนนะคะ กับข้าวเราอาจจะมีเพิ่มมากขึ้น
อันนี้ถ้าหากว่ามีแปลงเกษตรขึ้นมา เราก็จะมอบหมายหน้าที่ให้เขามีความรับผิดชอบมากขึ้น
เป็นการฝึกไปในตัวเด็กก็จะใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการทำการเกษตร
หากว่าเด็กต้องมีความรับผิดชอบกับภาระงานใดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถดึงเอาเวลาที่เขาเขาเหลืออยู่
อาจจะไปเล่นเกมเยอะไปจะเอาเวลาตรงส่วนนั้นมาทำประโยชน์ตรงนี้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญนะคะเราจะใช้ยามว่างเพื่อมาทำแปลงเกษตรโดยไม่ต้องไปเล่นเกม ถ้าหนูได้เป็นเกษตรใหม่นะคะหนูก็จะ
แปลงเกษตรใหม่ของโรงเรียนค่ะ

ครับและตอนนี้นะฮะทั้งนักเรียนและคุณครูนะครับของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบเอ็ดบ้านห้วยยะอุจังหวัดตากอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับสวัสดีครับ

ครูครับและโรงเรียนของเรานี่ถือว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสป่ะครับ

ครูช่วยขยายความเพราะว่ายังมีบางท่านยังไม่เข้าใจว่าโรงเรียนขยายโอกาสคืออะไร
แต่โรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยนอกจากมีอนุบาลแล้วมีประถมแล้วยังเปิดถึงมสามครับผม
แต่นี้ค่าใช้จ่ายในการที่รัฐบาลหยิบยื่นเข้ามาช่วยนะครับอย่างเช่นโครงการอาหารกลางวันเนี่ยพอไหมกับโรงเรียนของเรา
อาหารกลางวันรายหัวต่อเด็กหนึ่งคนเนี่ยถ้าเป็นบ้านเรา ยี่สิบ บาทเนี่ยคง
แล้วพื้นที่
ทำไมต้องไปปลูกหลังห้องน้ำด้วยล่ะครู

น่ะ เนื่องจาก

ตรงไหนที่มันพอจะลงแปลงได้เราก็ลงไว้ก่อน

มีผักสำหรับเด็กให้กินได้เพียงพอ

ปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดคืออะไรครับ

ก็บางทีอุปกรณ์ไม่พอก็ต้องใช้ไม้ขุดดินนะคะ
แล้วก็ได้แผลมาบ้างนิดหน่อยค่ะ

ใครเคยใช้อุปกรณ์ที่เป็นไม้บ้างไม่ใช่จอบ

พอสลันเคยเจอไหมครับ
เกษตรยังลูก ทำแล้วเหรอ ทำแล้วค่ะ
ลูกเหรอแล้วหนูไปทันเขาไหมหยิบจอบทันเขาไหม

ขุดอยู่นานไหมใช้ไม้ขุดนานไหม

ถ้ามันมีเวลานะครับหรือว่ามันไม่มีจริง

แล้วมันก็จะทุ่นแรงได้ด้วยทุ่นเวลาได้ด้วย

ครูก็ยืนเงียบใช่นะ คุณครู
ครูครับจริงแล้วปัญหาหลักของครูเลยคืออะไร?

บางบางทีมีชั่วโมงเดียวก็
กว่าจะลงมือทำได้เป็นรูปเป็นร่างก็หมดเวลาก่อนนะครับผม
แล้วก็อุปกรณ์ด้วยแล้วก็ ปัญหา ธรรมชาติด้วยนะครับ
ที่ว่าฝนตกน้ำท่วมอะไรประมาณนั้นนะครับ

อุปกรณ์การเกษตรของเรามีอะไรบ้างในโรงเรียนของเราตอนนี้

แล้วเห็นบอกว่าที่เราเราไปตรงนั้นเนี่ย

ครับบริเวณที่เราทำเนี่ยมีสองส่วน
คือส่วนที่อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำ จ้ะ

แปลงที่อยู่ใกล้ห้องน้ำก็กลิ่นไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่

ก็เราก็ทำมาตั้งแต่ต้นเทอมอะค่ะ
แปลงเกษตรแบบไม่มีอุปกรณ์บ้าง
หรือว่าขาดแคลนอะไรบ้างก็ทำมา
แต่พอวันที่แบบมันใกล้จะได้ผลผลิตแล้ว
มันก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฟ้าฝนมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ในใจหนูหนูรู้สึกยังไงเสียดายเสียใจหรือว่ามันเป็นยังไงลูก
เสียดายแล้วก็เสียความรู้สึกด้วยค่ะ
เพราะว่าเราก็ ธนุถนอมมันมา
เวลาเห็นน้ำท่วมรู้สึกยังไงลูกน้องไบท์
รู้สึกเสียใจครับเพราะว่าแบบ
เราทำมาตั้งแต่ต้นเทอมเนี่ยครับแบบดูแลอย่างดีครับแบบ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำล่ะครู
ตรงส่วนนี้เราเราก็แก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือไป
ติดต่อกับหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยง

ที่จะต่อปลาปลาเข้ามาในพื้นที่เรา
เพื่อจะเลี้ยงแปลงเกษตรกับสนามฟุตบอลอะไรให้มันสวยงามครับผม
ถ้าไม่มีอุปสรรคพวกนี้จริงแล้วเราได้ผลผลิตดีไหม
ยังไม่พอฮะเพราะว่าพื้นที่ยัง
แล้วตอนนี้ผลผลิตมันได้สักประมาณดูแลนักเรียนได้ต่อวันยังไงครับครู

ว่าทางแก้ในการทำเกษตรของเราให้หลุดโคจรจากน้ำท่วมเนี่ย

ซึ่งปรับจากบริเวณหัวสนามฟุตบอล

แต่ละขั้นเนี่ยกว้างประมาณสองเมตรแล้วก็ยาวประมาณห้าสิบเมตร

ซึ่งคิดว่าพื้นที่น่าจะเพียงพอที่จะรองรับรองรับการการผลิต พืชผักได้
แล้วก็เห็นบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ก็คืออยากทำเกษตรให้มันครบวงจร
คือผมมีแนวคิดว่าอยากจะทำเกษตรสมัยใหม่
ที่พอเราทำแปลงเกษตรแล้วมันมีเครื่องทุนแรง
เขาจะได้รู้สึกว่าเกษตรเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่ง
ที่เด็กในพื้นที่เราสมควรจะให้ความสนใจ

เห็นบอกว่าเด็กเนี่ยจากต่อยอดจากโรงเรียนเราอะครับ

หนูปลูกพริกปลูกมะเขือเนี่ย

มีวิชาที่โรงเรียนสอนก็ ลองกลับไปปลูกที่บ้านก็ปลูกได้ครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงเวลาเห็นเราทำแล้ว

ถ้าเกิดว่าเขาได้พื้นที่มาเป็นขั้นบันไดแล้วลูก

อยากปลูกผักบุ้งครับ
ผักบุ้งอ่าผักบุ้งแล้วไผ่อยากปลูกอะไร

อยากปลูกผักสลัดค่ะ

หนูชอบกินสลัดค่ะแต่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ค่ะ

เอาละมาลีนึกแล้วกูจะปลูกอะไรดีวะ

อ่า
พูดแล้วมันเขี้ยวเนอะอยากให้ได้ทุนจริงเลยครับ
ครูครับจริงแล้วเป้าหมายสูงสุดของโรงเรียนเราที่มาในรายการของเราวันนี้คือ
สำหรับไปปรับปรุงแปลงเกษตร
สำหรับเลี้ยงและก็ดูแลเด็กๆให้ให้สมบูรณ์มากขึ้น
ถ้าเรามีความพร้อมในด้านอาหารการกิน
ผมเชื่อว่าการพัฒนาของเด็กๆทั้งร่างกายแล้วก็สมองเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้ดี
เอาละครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับคุณครูครับจากการตอบโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อนะครับ
ขอบพระคุณมากครับสำหรับเรื่องราวนะครับขอให้โชคดีครับ
คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องอาหารถือว่าเป็นปัญหาใหญ่
เพราะว่าเด็กทุกคนนะครับกำลังเติบโตต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและการเรียนรู้
แปลงผักจึงไม่ใช่แค่อาหารที่เด็กต้องการแต่คือทักษะชีวิตของเด็กทุกคนด้วย
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบเอ็ดบ้านห้วยยะอุจังหวัดตาก
จะพิชิตโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่นะครับช่วงหน้ามาลุ้นกันในเกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรักสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

สองข้อรับเมล็ดพันธุ์ห้าสิบกิโลกรัม
ไก่สิบตัวแปลงเกษตรหนึ่งแปลงและอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร
ทำได้สามข้อรับเมล็ดพันธุ์เจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
ไก่สามสิบตัวแปลงเกษตรสองแปลงและอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร
ทำได้สี่ข้อรับเมล็ดพันธุ์หนึ่งร้อยกิโลกรัม
ไก่ห้าสิบตัวแปลงเกษตรสามแปลง
อุปกรณ์สำหรับทำการเกษตรและโรงเลี้ยงไก่ไปเลยครับ
พร้อมที่จะสู้เพื่อโรงเรียนของเราไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญครูออยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่องนะครับ
ในคำถามห้าเรื่องนี้ถ้าครูมั่นใจเรื่องไหนครูเลือกตอบเรื่องนั้นเลย
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบ
เรื่องที่สองเกมขี่ม้าส่งผัก
เรื่องที่สามเกมอุ้มแตง
เรื่องที่สี่ใหม่ดาวิกา
เรื่องที่ห้าพระอภัยมณี

ค่ะ นี่ ครูเลือกเรื่องนี้ใช่ไหมครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องใหม่ดาวิกาครับครู
เป็นนักแสดงที่ชื่นชอบค่ะ
ครูชอบผลงานเรื่องไหนของใหม่ดาวิกา

ทราบหรือเปล่าว่าใหม่ดาวิกาเป็นลูกครึ่ง

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้

ใหม่ดาวิกามีเชื้อชาติใดครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งไทยเบลเยี่ยม
ตัวเลือกที่สองไทยอเมริกัน

ค่ะก็ใหม่ดาวิกานะคะเป็นดาราที่ชื่นชอบ
เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแสดงเก่งมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ผลงานแรกๆมาค่ะ
ก็คิดว่าข้อนี้น่าจะตอบถูกค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วครูเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่หนึ่งค่ะ ไทยเบลเยียมค่ะ

ครูออยยังไม่หมดหน้าที่ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อ่าเลือกให้น้องนาวค่ะ
นาวนะครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
ก็คือเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบ
เรื่องเกมขี่ม้าส่งผัก

ขอเลือกรักอภัยมณีค่ะ
ขอเชิญน้องนาวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ทำไมทำไมไม่ชอบเขาเป็นพระเอก

เขาดูเป็น
ไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พระอภัยมณีเป็นเจ้าชายจากเมืองใด ตัวเลือกที่หนึ่งเมือง
จักร ตัวเลือกที่สองเมืองผลึก ตัวเลือกที่สามเมืองกาลเวกตัวเลือกที่สี่เมืองรัตนา จริงๆแล้ววรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีเนี่ย

ตัวเลือกที่หนึ่งเมืองรมจักรครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไผ่ขึ้นมาตอบครับ

เรื่องเกมขี่ม้าส่งผัก

เชิญน้องไผ่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เขาเลือกเรื่องนี้ให้ถูกใจไผ่

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เออใครสมัครใจจะเป็นผู้ช่วยเชิญเลยครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ

ลูกที่สิบเจ็ด

หัวที่หัวข้าง

ลูกที่สิบเก้า

เร็วเร็วเร็ว

ครบจำนวนนะครับยี่สิบลูก
แต่เวลาเราให้ว่าสามนาทีนะฮะ

จะสามารถพิธีโจทย์ข้อนี้ได้หรือไม่นะครับ

ไผ่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปเรา
ผอโหน่งและน้องไบร์ท ให้พี่ไบร์ทนะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ไบร์ทครับตอนนี้เหลืออีกสองเรื่องก็คือเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบเอ็ดและเกมขี่ม้าส่งผัก เลือกพี่ไบค์ครับ ครับเกมขี่ม้าส่งผักครับ เกมขี่ม้าส่งผักนะครับขอเชิญพี่ไบร์ทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ตอนนี้โรงเรียนของเราปลูกอะไรบ้างลูกผัก

กวางตุ้งครับแล้วก็ผักกาดครับ
เวลาปลูกผักน่ะจริงแล้วไบท์มีหน้าที่อะไร?

รดรดน้ำผักครับรดน้ำผักครับพอ

ครับ นะลูกนะ

ครับ นี่พร้อมไหมครับไบท์

นี่มีผักนะครับ

ไผ่และมะนาวครับ แล้วก็นิดแล้วก็หัว

กติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
ก็คือขี่ม้านำผักไปส่ง

ทั้งหมดภายในเวลาสามนาที
ขี่ม้าส่งผักก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ผมจะทำให้เต็มที่เพื่อแปลงเกษตรครับ
เร็วเร็ว เร็วลูกเร็วเร็วอย่างงง

นะเพราะเราเก่งนะ

ลุ้นกันนะฮะว่าคุณครูและนักเรียน
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบเอ็ดจังหวัดตาก
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
รับรางวัลสูงสุดกลับไปได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ
เป็นกำลังใจกันนะครับสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ

คุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบเอ็ด
ห้วยยะอุจังหวัดตากนะครับ
จะได้รับเมล็ดพันธุ์ไก่แปลงเกษตร
และอุปกรณ์ทำการเกษตรกลับไปหรือไม่นะครับ
ถ้าทำได้หนึ่งข้อรับเมล็ดพันธุ์ยี่สิบห้ากิโลกรัม
และอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร
ทำได้สองข้อรับเมล็ดพันธุ์ห้าสิบกิโลกรัม
ไก่สิบตัวแปลงเกษตรหนึ่งแปลง
และอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร
ทำได้สามข้อรับเมล็ดพันธุ์เจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
ไก่สามสิบตัวแปลงเกษตรสองแปลง
และอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร
ถ้าทำได้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
รับเมล็ดพันธุ์หนึ่งร้อยกิโลกรัม
ไก่ห้าสิบตัวแปลงเกษตรสามแปลง
อุปกรณ์สำหรับทำแปลงเกษตร
และโรงเลี้ยงไก่กลับไปเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับ

จากเรื่องใหม่ดาวิกาครับ

น้ำท่วมอีก็บ่ได้กินแล้วอ้อยก็เสีย

ใหม่ดาวิกามีเชื้อชาติใด
ข้อที่หนึ่งค่ะไทยเบลเยี่ยมค่ะ

พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวนะครับ

ใหม่ดาวิกานะครับมีเชื้อชาติไทยเบลเยี่ยมนะครับ
ทำไปได้แล้วนะฮะหนึ่งข้อรับเมล็ดพันยี่สิบห้ากิโลกรัม
และอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร
ถ้าอย่างนั้นมาฟังเฉลยต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะฮะจากเรื่องเกมขี่ม้าส่งผักครับ
ปกติผมต้องไปตรวจแฟนทุกเช้าอะครับ
แล้วแบบว่าฝนตกก็ออกไปตรวจไม่ได้ครับ
ต้องแบบรอหลายวันไงครับ

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้

ได้ ได้ ได้ ได้ ได้ครับ

เด็กน้อยนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทียี่สิบเจ็ดวินาที
เอาละฮะตอนนี้นะฮะการร่วมแรงร่วมใจของเด็กน้อยนะครับทำไปได้แล้วสองข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นได้รับเมล็ดพันธุ์ห้าสิบกิโลกรัม
ไก่สิบตัวแปลงเกษตรหนึ่งแปลง
และอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร
เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อนะฮะทำไปได้แล้วสองข้อ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
เกมอุ้มแตงครับ
แปลงปลูกฝักที่แรกนะครับจะอยู่ข้างห้องน้ำครับ

โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คืออุ้มแตงไปส่งนะครับ
จำนวนยี่สิบลูกภายในเวลาสามนาทีไผ่ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทำไปได้แล้วสามข้อนะครับรับเมล็ดพันธุ์เจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
ไก่สามสิบตัวแปลงเกษตร
สองแปลงและอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตร
เหลืออีกข้อเดียวมาลุ้นกันต่อเลยนะครับ
ข้อสุดท้ายที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ
จากเรื่องพระอภัยมณีครับ
หนูเคยใช้ไม้ธรรมดาค่ะ

ก็มีบาดมือบ้างนิดหน่อย
อยากได้อุปกรณ์ทำการเกษตรค่ะ
เพราะว่าหนูจะได้ไม่ต้องใช้ไม้ขุด

หนูจะทำเพื่อแปลงเกษตรใหม่ของโรงเรียนค่ะ

พระอภัยมณีเป็นเจ้าชายจากเมืองใด
ตัวเลือกที่หนึ่งเมืองลมจักรค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
พระอภัยมณีเป็นเจ้าชายจากเมืองรัตนานะฮะเป็นโอรสองค์โตนะครับของเท้าสุทัศน์และก็พระนางปฐุมเกษรนะครับ
นาวไหนบอกความรู้สึกสิลูก

ก็มีบ้างเล็กน้อยเนอะ

จริงแล้วเนี่ยรายการมันอีกข้อเดียวเท่านั้นเองนะ
ก็จะได้รางวัลสูงสุดกลับไปเลยนะครับ

พวกเรา เอาไงดี ครูครับว่าไงดี อยากได้ไหม ฮะ อยากได้ยินเสียงครูสุขสันต์นะครับ อยากได้อยากได้ อยากได้มากค่ะ
ผมให้โอกาสที่สองครับ และนี่คืออุปกรณ์สำหรับ

มาได้สูงสุดนะฮะถึงห้าคนด้วยกัน
งมกุญแจแล้วก็ไขตู้รางวัลสูงสุดนี้ให้เจอ
ภายในหนึ่งนาทีถ้าเปิดตู้ได้นี่
รับรางวัลสูงสุดกลับไปเลยครับ
มีใครเสนอตัวอยากช่วยโรงเรียนในโอกาสที่สองได้บ้างครับ
ออกมาเลยครับ มาลูกมา โอกาสนี้เป็นของเราแล้วนะลูก
ทำให้เต็มที่นะมีอีกเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นที่จะ
เราจะได้รับรางวัลสูงสุดกลับไปในครั้งนี้ถ้าพร้อมแล้ว

เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ย ไม่ออกลูกเอาออกเลย

โอกาสที่สองได้ใช้ไปแล้วแล้วใช้ได้อย่างสำเร็จด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นทำได้แล้วครับคุณผู้ชมสี่ข้อรับเมล็ดพันหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ไก่ห้าสิบตัวแปลงเกษตรสามแปลงอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตรและโรงเลี้ยงไก่กลับไปเลย
และผู้สนับสนุนใจดีที่สุดก็คือน้ำมันพืชคุณภาพตราเกษร
สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ไก่แปลงเกษตรและอุปกรณ์ทำการเกษตรและโรงเลี้ยงไก่ให้กับคุณครูและนักเรียน
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบเอ็ดบ้านห้วยยะอุจังหวัดตาก
มูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่น้อยนะครับหนึ่งแสนบาท
ดีใจด้วยนะครับคุณครูครับผอครับแล้วก็นักเรียนทุกคนนะลูกนะ
ได้ดังที่ตั้งใจเอาไว้แล้วเป็นไงบ้างครับผอ ขอกลับขอบคุณ

ที่ให้ความกรุณาที่ให้ให้ทุน
ไปทำการเกษตรเพื่อที่จะดูแลเด็กๆของเรา
ให้เจริญต่อไปครับขอบคุณมากครับ

ถ้าคุณผู้ชมอยากจะช่วยดูแลโรงเรียนนะครับ
ก็สามารถติดต่อกับทางโรงเรียน
ไทยรัฐวิทยาหกสิบเอ็ดจังหวัดตากโดยตรงได้เลยนะครับ
อีกหนึ่งวิธีก็สามารถร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิไทยรัฐนะครับ
เพื่อสนับสนุนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศได้นะครับ

แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณครูผอแล้วก็รวมทั้งนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ

ขอบคุณมากครับ ครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความน่ารักความสมัครสมาน
โครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักได้ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ

ชุดโนล่าก็จะไม่ครบคุณ

ถ้าได้ชุดมาใหม่จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
เดินกระสอบไปส่งหนังสือจำนวนยี่สิบเล่ม

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
ชีวิต โรงเรียนนี้หนูรัก

โรงเรียนดูรัก